ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากนะครับ
และชาวสุพรรณบุรีก็พร้อมใจกันประกาศให้ร็อกเกอร์ใจบุญนั้น

ติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ คุณผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่ในจุด set point สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะที่ปตทหลักเมืองถาวรอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของตูนบอดี้สแลมค่ะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะมีประชาชนพี่น้องชาวสุพรรณบุรีมารอต้อนรับฮีโร่สายเลือดสุพรรณกันนับ

สร้างบรรยากาศให้คึกคัก
ที่วันนี้เขาเดินทางมาพร้อมกับคณะวิ่ง

กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรวันนี้นะคะ

ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
ซึ่งวันที่สามสิบเจ็ดของโครงการเก้าคนละเก้า
รวมระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ
ตูนและคณะวิ่งพร้อมด้วยพี่น้องศิลปินดารา
เมื่อเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ท่ามกลางต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ

มีทั้งการเชิดสิงโตต้อนรับกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว

ได้ร้องเพลงเดิมพันสองพันกิโล
เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อตูนโดยเฉพาะ
และยังร่วมบริจาคเงินอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท

ซึ่งวันนี้นะคะบนเวทีนั้นได้มอบเข็มเชิดชูเกียรติ
เพื่อยกย่องเขาในฐานะสายเลือดชาวสุพรรณ
ที่ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติด้วย

จำนวนถึง ยี่สิบหก ล้านบาท
ซึ่งตูนนะคะได้เปิดใจบนเวทีด้วยค่ะ
ย้ำถึงเจตนารมณ์ของเขาที่ทำเพื่อหมอพยาบาล

ขอให้เสียงเล็กของตนเองนั้น
ได้เป็นประโยชน์เพื่อคนอื่นเท่านั้น
และขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคน
ที่ร่วมสนับสนุนตั้งแต่วันที่

จากอำเภอเบตงจนถึงวันนี้วันที่สามสิบเจ็ด
ได้มาเยือนบ้านเกิดค่ะ
อยากจะใช้เสียงของผมเล็ก
ที่อาจจะมีคนได้ยินให้เป็นประโยชน์

ที่ผมเก็บมาระหว่างทาง

ผมวิ่งขึ้นมา สามสิบเจ็ด วันจนถึงวันนี้ครับ ที่สุพรรณบุรีบ้านเกิดของผมฮะ
จาก ห้า บาท สิบ บาท บางคนให้เป็นแสน พี่ๆบางคนให้เป็นล้าน
ตอนนี้เชื่อไหมฮะเรามีเงินเท่าไหร่จากเศษสตางค์ที่ทุกคนคิดว่ามันไม่มีค่า
ตอนนี้เรามีหกร้อยกว่าล้านแล้วครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือภาพบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
สำหรับการต้อนรับฮีโร่สายเลือดสุพรรณ
เดินทางมาถึงสุพรรณบุรีในวันนี้

แม้ว่าตูนนั้นจะขึ้นพูดบนเวที
แล้วก็รับมอบเงินบริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะสมกับเป็นคนดีศรีสุพรรณจริงนะคะ
โดยวันพรุ่งนี้ตูนจะเริ่มออกวิ่งเซตแรกตั้งแต่ตีสามนะคะ
คุณผู้ชมสามารถเกาะติดภาพบรรยากาศได้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ